เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของการเดินทาง
เพราะว่าแน่นอนพอมีคนเดินทางเยอะ

ใช่ค่ะเราก็เลยต้องมีข่าวอุบัติเหตุ

อย่างกรณีนี้ค่ะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้า
คือรถกระบะหลับใน

เขาไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงที่บรรทุกเสาเข็ม

แต่กระบะคันที่ชนพุ่งตกลงข้างทางนะคะ

เป็นภาพจากกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์ได้

มีนายไพรวันแก้วเจริญเป็นคนขับ
แต่ทีนี้เขาขับสายไปสายมา
เหมือนกับคนขับไม่ได้สติแล้วหลับในแล้ว
แล้วช่วงลงสะพานต่างระดับท่าสะอ้าน
ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซา
มันเสียหลักไงก็เลยไปชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
แล้วรถพ่วงบรรทุกเสาเข็มขับอยู่เลนซ้าย

หลังจากนั้นกระบะเนี่ยค่อยเสียหลักแล้วก็ตกข้างทาง
ส่วนรถพ่วงสิบแปดล้อที่บรรทุกเสาเข็มเนี่ยนะ
เขาขับต่อไปไม่รู้หรอกว่ามีคนมาชนท้าย
นายไพรวันเนี่ยค่ะคนขับรถกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วติดอยู่ในรถ
พอดีมีคนผ่านมาแล้วก็เลยโทรศัพท์แจ้งกู้ภัย
ก็เอาตัวออกมาจากรถกระบะแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
นายไพรวัลเนี่ยจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
เพราะว่าตัวเองก็แบบสลึมสลือตอนนั้นหลับในอยู่อะค่ะ
ตำรวจก็เลยเก็บภาพกล้องหน้ารถเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็จะมีการสอบปากคำนายไพรวันคนขับรถกระบะต่อไปนะคะ

แต่ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งมีคนเสียชีวิตด้วย
ที่พระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ที่รถเอาผาดป้ายแดงแหกโค้ง
แล้วก็ไปชนแท่งแบรีเออร์จุดกลับรถใต้สะพานบ้านม้า
ถนนช่องทางคู่ขนานสายเอเชียขาขึ้น
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
แล้วรถเอาผาดป้ายแดงนี้ไปตกอยู่บนรางรถไฟ
โดนรถไฟชนซ้ำ
เหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิตนะคะ
พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ไปพบรถอัลพาร์ดอยู่ในสภาพที่หงายล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะ
อยู่ร่องกลางระหว่างรางรถไฟ
ส่วนตัวเครื่องเนี่ยมันเป็น เศษชิ้นส่วนกระจายเลยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตคือนายอนันต์ศรีบุญอายุ ยี่สิบแปด ปี

สภาพร่างกายแหลกเลยค่ะ
ห่างออกไปก็พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
คือนายวรสารจารวิจิตรอายุ สี่สิบ ปี อาการก็สาหัสนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช
ส่วนบนรางรถไฟห่างออกไปสักร้อยเมตร
ก็ไปเจอรถไฟดีเซลที่ หนึ่งสามสี่ หนองคายกรุงเทพมหานคร
แล้วที่บริเวณด้านหน้าของขบวนเนี่ยได้รับความเสียหาย
จากการตรวจสอบบนถนนบริเวณทางโค้งจุดกลับรถใต้สะพาน

เป็นแบรีเออร์ที่กั้นทางโค้งเนี่ยมันพังเสียหาย
แล้วเสาไฟต่างมันก็หักโค้นมาด้วยนะคะ
ทีนี้เราเห็นความเสียหายเยอะขนาดนี้
ก็ไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
อยู่บนถนนสายเอเชียอยู่กลางสะพานข้ามรถไฟนี่แหละค่ะ
เห็นว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุอยู่บนรางรถไฟ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์ลงมา
มาช่วยเหลือแล้วก็เห็นผู้บาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่ที่พงหญ้า
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ระหว่างนั้นเนี่ย
ตอนแรกเห็นแค่รถเกิดอุบัติเหตุบนรางรถไฟนะ
แต่ระหว่างที่เขาแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะคุณผู้ชม
รถไฟเนี่ยวิ่งมาพอดีก็เลยมาชนรถคันนี้
แล้วรถคันนี้ก็กระเด็น
แล้วก็มีคนเสียชีวิตอีกหนึ่งรายคือนอนอยู่ในรางรถไฟนะคะ
ตำรวจก็คาดว่าคนที่ขับขี่รถเอาผ่านอาจจะไม่ชินเส้นทาง

หลังจากนั้นรถก็เลยกระเด็นไปตกลงบนรางรถไฟ
แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถไฟกำลังเข้าสถานีพอดี
ก็เลยมาชนรถเอาผาดทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะ